น้องปุ้ยตื่นเต้นฮะห้าแสนหกหมื่นโดสไม่รู้จะเป็นของปุ้ยหรือเปล่านะครับ
จะมาไทยไม่เกินห้าพฤศจิกายนนี้
นะครับแล้วมาถึงปั๊บเขามีแผนกระจายวัคซีนไปแล้ว

หลอกกันแล้วใช่ไหมรอบนี้ไม่หลอกใช่ไหม

ได้รับแจ้งให้ทราบว่าตามกำหนดการล่าสุด
จะจัดส่งถึงประเทศไทยนะครับไม่เกินวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้
โดยบริษัทเนี่ยเตรียมความพร้อมในทุกด้าน
เพื่อการรองรับการขนส่งและการกระจายวัคซีน

รวมทั้งสิ้นหนึ่งล้านเก้าแสนโดสนะครับ
ให้ประเทศไทยได้ภายในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะฮะ
สำหรับวัคซีนที่เหลืออีกหกล้านแปดแสนโดส

มีการลงนามในสัญญาการจัดหาวัคซีน
กับองค์การเพศรัชกรรมไปแล้วก่อนหน้านั้นนะคาดว่า
คาดว่าจะส่งมอบได้ในไตรมาสแรกของปีหน้าเลย
ก็คือมกรากุมภามีนา
เพื่อให้มั่นใจนะครับได้ว่าการส่งมอบวัคซีนเนี่ย
ให้แก่ประเทศไทยจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพื่อขอขึ้นทะเบียนแหล่งผลิตวัคซีน
ต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทยนะ
คือมันเป็นขั้นตอนครับคุณผู้ชมมันต้องทำนะครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อแสดงถึงแหล่งผลิตสนับสนุนเพิ่มเติม
ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา
แล้ววัคซีนฉีดไปเท่าไหร่แล้วล่ะจ๊ะ
วัคซีนเมื่อวานนี้เข็มหนึ่ง

เข็มที่สอง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปด คน
เข็มที่สาม เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม คน
เข็มที่สี่ สี่คนเมื่อวานนี้
ส่วนยอดรวมของเมื่อวานนี้นะครับก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนนี่

ด้วยกันนะครับยี่สิบห้าโดสด้วยกันที่
ฉีดไปแล้วก็เหลืออีกหกสิบเจ็ดวัน
วันก็แม่ เอานะ สองเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์

ต้องพูดแบบนี้นะฮะ